พูดถึงรายการรถปลดทุกข์ไปแล้วที่ได้รับรางวัลประชาบดี

เป็นสื่อหนึ่งที่ทำหน้าที่อยู่หน้าจอในการดูแลประชาชน
ใช่ค่ะวันนี้ก็เลยมีภาพมาให้ดู

ว่าเราช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือสังคมจริง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมงานคารวาลรถปลดทุกข์เนี่ยนะคะ
ยังอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มที่เชียงใหม่
เมื่อวานไปมอบผ้าห่มกันหนาวให้แล้วนะ
วันนี้ค่ะไปดูการส่งมอบโรงเรียนส่งมอบอาคารเรียนนะคะ
ซึ่งไทยรัฐทีวีร่วมกับมูลนิธิกำลังใจจัดสร้างให้
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันเลยนะคะ
กับคุณพัชรพลคนปลดทุกข์
รายงานจากอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านแม่แห่เหนือสาขาแม่แจ๊ะ

จะมีการส่งมอบอาคารเรียนใหม่ให้กับโรงเรียนแห่งนี้
โดยเมื่อวานนี้นะครับรถปลดทุกข์คารวาลต้านภัยหนาวของเรา
ได้เดินทางไปส่งมอบผ้าห่มมากกว่า สองพัน ชุด
ให้กับประชาชนที่เผชิญกับภัยหนาวครับ
ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นะครับรถปลดทุกข์คารวาลต้านภัยหนาว
เดินทางไปที่ตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่มุ่งหน้าตามเส้นทางไหล่เขา
ระยะทางมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
เราใช้เวลาเดินทางเกือบสองชั่วโมงก็ถึงจุดหมาย
มีประชาชนมารอรับผ้าห่มกันหนาวกันเป็นจำนวนมาก
และเป็นพื้นที่ห่างไกลในช่วงเวลาฤดูหนาว
อากาศจะลดลงต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส
จึงทำให้ชาวบ้านต้องเผชิญกับภัยหนาวแทบทุกปี

ถือว่าเป็นการสร้างความอบอุ่นทั้งทางร่างกาย
แล้วก็จิตใจให้กับชาวบ้านที่นี่ครับ
ชาวบ้านบางรายไม่ว่าจะเป็นเด็กรวมไปถึงผู้สูงอายุ
ผมว่าได้ได้มากเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผ้าผ้าห่มผืนเดียวมีค่าสำหรับชาวบ้านมากนะครับ
เพราะ คือรายได้ของพี่น้องบางครอบครัวในพื้นที่แม่นาจรอยู่ในฐานะที่ยากจนมาก
เพราะฉะนั้นการที่ได้รับผ้าห่มหนึ่งผืนเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการยืดชีวิตมากเลยครับ
คือผมในนามตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่จอนนะครับต้องกลับขอบคุณ คณะมูลนิธิกำลังใจกับไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่มามอบความสุขและมามอบความอบอุ่นให้กับพี่น้องในครั้งนี้นะครับอันนี้ขอบคุณจากใจจริงนะครับผมครับ
และในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ไทยรัฐทีวีและมูลนิธิกำลังใจ รวมไปถึงคณะรถออฟโรดจากบุรพาสาคร มาส่งมอบอาคารเรียนหลังใหม่ให้กับโรงเรียนบ้านแม่แห่เหนือสาขาแม่แจ๊ะแห่งนี้
เนื่องจากโรงเรียนอาคารหลังเดิมนะครับมีความเก่าแล้วก็ซุดโทรมเป็นอย่างมาก
ทางมูลนิธิกำลังใจและไทยรัฐทีวีจึงมองเห็นความเดือดร้อนของนักเรียนในพื้นที่แห่งนี้ เพราะอาคารเรียนหลังเก่าในช่วงเวลาอากาศหนาวจะต้องเผชิญกับลมหนาวนะครับ
เราจึงได้ทำการสร้างอาคารเรียนใหม่ใช้เวลาดำเนินการก่อสร้างนานกว่า หก เดือน
โดยสร้างเป็นอาคารเรียนที่ได้มาตรฐาน หก ห้องเรียน และอาคารเรียนเด็กเล็กอีกหนึ่งหลัง
วันนี้ได้เลิกที่จะส่งมอบให้กับคณะครูและก็นักเรียน โดยในช่วงเช้าได้มีพิธีทำบุญเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล
และในช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
การรถบรรทุกวันที่ สอง มกราคมที่จะถึงนี้ครับพัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ นี่แหละครับโอ้ขอบคุณมากอาคารที่ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจนเป็นอาคารที่สมบูรณ์แบบ

ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มโอกาสนะ

เพื่อที่จะมีการศึกษาก่อนหน้านี้มอบผ้าห่มไปแล้ว

เอาจริงพิธีกรสองคนอยู่นี่

แล้วก็ทีมงานพร้อมทำหน้าที่เต็มที่ช่วยเหลือประชาชนนะฮะ